เราตามความคืบหน้าให้ครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านพักหลังหนึ่ง
ในพื้นที่ตะบนสะสี่เหลี่ยมอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ตำรวจสภ.ค่ะ พนัสนิคมได้รับแจ้งว่า
มีคนในบ้านสามคนก็เป็นคนเท่าคนแก่ทั้งนั้นอะนะ
มีอาการหมดสติตาลอยอาเจียนชีพจรอ่อน เหมือนกับอาหารเป็นพิษ
หรืออาจจะรุนแรงถึงขั้นถูกวางยาพิษหรือเปล่า
ทั้งสามคนนะครับมีนางปุ๋ยศรีสมัยซึ่งอายุหนึ่งร้อยสามปีแล้ว
นางสาวสำเนียงนาพรมอายุหกสิบห้าปีและนายสว่างนาพรมอายุหกสิบแปดปี
ซึ่งเป็นสามีภรรยากันนะครับ
นางปุ๋ยกับนางสาวสำเนียงเนี่ยนอนหมดสติอยู่ในบ้านตาลอยอาเจียนชีพจรอ่อนแรง
ส่วนนายสว่าง นอนอยู่ที่สวนข้างบ้าน ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอกำลังเคี้ยวใบต้นรางจืดอยู่ที่ปาก
ต้นรางจืดนี้เขาว่ามีอาการแก้พิษได้ ทั้งหมดอยู่ในครอบครัวเดียวกันเนี่ย ใช่
รางจืดเนี่ยนะ บางคนบอกเคี้ยวแล้วไม่เมา ผมเห็นเมาแบบ เละเทะเลยนะ ก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันนะครับอืม
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำส่งโรงพยาบาลทั้งสามคนตอนนี้อาการปลอดภัยหมดแล้ว
ระบุว่าผู้ป่วยทั้งสามคนอาหารเป็นพิษอย่างรุนแรงนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่เก็บหลักฐานต่างนะแล้วก็พบว่าก่อนหน้านี้ทั้งสามคน
กำลังนั่งทานข้าวกลางวันกันอยู่ นั่งทานข้าวกันอยู่กลางบ้าน
มีข้าวสวยที่หุงแล้วมีต้มขาไก่มีไข่ต้มเป็นกับข้าว
แล้วก็มีข้าวสารที่ยังไม่ได้หุงอยู่ในถัง และแบ่งใส่ถุงพลาสติกไว้จำนวนหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐานเพื่อเอาไปตรวจสอบว่า
จะมีสารพิษอะไรเจือปนหรือเปล่า นะครับ วันนี้เขาก็ไปตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมนะครับ
มีเศษข้าวที่หุงแล้วถูกโยนทิ้งอยู่ที่สวนข้างบ้านบริเวณต้นรางจืด
ที่นายสว่างเด็ดมาเคี้ยวเข้าปากพยายามจะล้างพิษที่ตัวเองโดนเนี่ย
สุดท้ายก็ไม่ไหวก็หมดสติอยู่ที่แถวนั้นเนี่ยก็มีกองอาเจียน อยู่แถวนั้นด้วย
ทั้งหมดนะครับ ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่ว่ามันเกิดจากอะไร
วันนี้เรามีความคืบหน้าให้นะครับคุณกิตติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังนี้เลยนะ
หาคุณตาคุณยายคุณทวดนะครับบ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลสะสี่เหลี่ยม
อำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
จาก คุณยายสำเนียงกับคุณตาสว่างสองสามีภรรยา
แล้วก็ต้องเรียกว่าทวดแล้วล่ะเนาะทวดปุ๋ยอายุร้อยสามปี
ซึ่งทวดเนี่ยโอ้โหคือนอนพักผ่อนอยู่ในบ้านอะยังไม่ไหว
ยังอ่อนแรงอยู่เลยเนี่ยครับ โอ้โหเห็นแล้วก็ สงสารนะ นี่ค่ะ ใช่
โดย คุณยายสำเนียงเนี่ยบอกว่าเช้าวันที่แปดธันวาคมที่ผ่านมาตอนนั้น
กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่กับ คุณยายปุ๋ยนะ แล้วก็นายสว่าง ไปนั่งกินนอกบ้าน
ตัวเองสองคนนั่งอยู่ที่ในบ้านมีกับข้าวเป็นต้มขาไก่
ไข่เจียวน้ำพริกตาแดงด้วยมีปลาซิลต้มเค็มกับข้าวสวยด้วย
แต่แล้วจู่พอกินข้าวไปได้ไม่นานก็รู้สึกเวียนหัวหน้ามืด
มีปัสสาวะกับอุจจาระเรียราดออกมา ขณะที่นางปุ๋ยก็ฟุบหมดสติไปเลย
ก่อนที่จะมีเพื่อนบ้านมาเห็นเธอก็เลยรีบขอความช่วยเหลือ
เพื่อนบ้านก็รีบนำใบรางจืดมาให้เคี้ยวเธอก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรเหมือนกัน
ทำให้เกิดอาการอย่างนั้นคาดว่าน่าจะเกิดจากข้าวสารที่มีญาติกันอะ
เป็นหลานกันเป็นญาติกัน เอามาให้น่าจะเป็นข้าวสารที่มีสารตกค้าง
จากการทำนาหรือเปล่าไม่เชื่อว่าจะถูกใส่ยาพิษลงไปในข้าว
เหมือนกับที่มีการรายงานข่าวกัน
เพราะทุกวันนี้ที่ผ่านมากินข้าวก็ไม่เคยมีใครมาใส่ยาพิษอะไร
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับเพื่อนบ้านไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครทั้งสิ้น
มากเลยเหงื่อออกเหมือนอาบน้ำรถไปทั้งตัว และในตัวเนี่ยเหมือน เหมือนเข็มมันแทงอะทั่วตัวเลย ตอนนั้นเราคิดว่าเราเป็นอะไรนะ ก็ไม่ไม่ไม่
ได้ว่าสงสัยว่าโดนอะไรเนาะเพราะว่าเป็นลมเป็นลมแล้วปวดท้องวิ่งเข้าห้องน้ำขาก็ไม่มีแรง
นึกในใจเนอะก็ได้เนี่ยป้าลีเขามาช่วย
มาให้กินก็กินหมดหลับตากินหมดแล้วลืมตาไม่ได้
ก็เป็นอย่างนี้ล่ะ ข้าวสวย วันนั้นที่เราหุงนี่คือ ขั้นตอนการหุงเรา ซาวสองครั้ง
ลักษณะน้ำที่เทาเป็นยังไงอะ ไม่ได้สังเกตเลย
ก็เพราะหุงข้าวธรรมดาคิดว่ามันข้าวปกติเนาะ อืม
ส่วนนายสว่างบอกว่าวันเกิดเหตุเขามีอาการหนักกว่าคนอื่นเลยนะครับ เพราะว่ากินข้าวสวยกับ
ต้มขาไก่มากกว่าคนอื่น พอกินไปแล้วก็มีอาการตาลายตัวสั่น เข้าใจว่าความดันขึ้น
ทีแรกนะก็ให้ภรรยาไปหยิบยามาให้กิน ยังไม่ทันกินเลยทนไม่ไหวฮะ
ต้องรีบวิ่งไปเด็ดใบรางจืดที่ริมรั้วหน้าบ้านเอามากินบรรเทาอาการเอามาแก้พิษก่อน
เพราะตอนนั้นคิดว่าต้องถูกยาพิษแน่แล้วก็หมดสติไปเลย
เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเกิดจากการได้รับสารพิษจำพวกยาฆ่าแมลง
หรือสารตกค้างเป็นพิษตกค้างจากต้นข้าว
ส่วนกับข้าวไม่น่าจะมีสารพิษเพราะพืชผักที่นำมาทำ
ก็เก็บมาจากสวนหลังบ้านที่ปลูกเองเชื่อว่าคงมาจากข้าวสาร
เป็นข้าวที่ได้รับจากญาติกัน ไม่แต่ไม่ได้คิดว่าเป็นการวางยานะ
ถ้าหากว่าผลตรวจออกมาว่าเป็นการวางยาเนี่ย ก็ว่ากันอีกทีนึง

หุงข้าวไปใช้ให้แม่เขากินหน่อย
ข้าวใหม่ เขาจะได้กินอร่อยๆนิ่มๆว่างั้นที่บอก เขาหุง ข้าว เขาก็ หุงเลย เพราะผมบอกแต่นิ่ม ยอมรับ ว่า ข้าว ข้าวใหม่
ผมคิดว่าอย่างนั้นในใจผม ยา ยาแบบนี้ยาฆ่า ไม่เคยเป็นไม่เคย
ข้อที่ว่าจะเป็นเขาใส่ยงยาผมไม่สงสัยเลย ในใจผมไม่สงสัยเลยเพราะปีที่แล้วเขาก็ไม่ให้กิน เขาไม่กินสองปีซ้อนนะ คิดว่าเขา จงใจตั้งใจ ไหมจ๊ะ ไม่ไม่คิดเลย ก็เราก็ถามไปยัง
เพื่อนบ้านที่เข้าไปช่วยด้วยนะครับเพื่อนบ้านชื่อว่านางดวง
นะบอกว่าวันนั้นก็มาหา นางสำเนียงที่บ้าน จะชวนไปทำธุระ
นางสำเนียงก็บอกว่าเดี๋ยวขอหุงข้าวกินก่อนเธอก็เลยบอก
ว่างั้นเดี๋ยวมาใหม่ก็แล้วกันนะ ก่อนที่จะมาตามอีกครั้งหนึ่งที
เนี้ยหลานของนางสำเนียงบอกว่านางสำเนียงเป็นลมอยู่ในบ้านก็
รีบเข้าไปดูพบว่าคนในบ้านกำลังร้องขอความช่วยเหลือกัน
อยู่ปัสสาวะอุจจาระเนี่ยเรียราดเลยบอกให้รีบพาไปหาหมอก็เลย
เข้าไปช่วย ส่วนนายสว่างนั้นเห็นว่ามีอาการคล้ายๆกันแต่นอน
อยู่ที่ริมรั้วพยายามจะกินจะเคี้ยวใบรางจืดอยู่ ส่วน ทวด
ปุ๋ยนอนหมดสติอยู่ในห้องก็รีบเรียกคนมาช่วยนะครับแล้วก็
รีบนำข้าวสวยกับอาหารบนโต๊ะส่งให้กับหมอเพื่อให้เอาไปดู
ด้วยเธอคิดว่าสาเหตุที่ทำให้ทั้งหมดมีอาการน่าจะมาจาก
ข้าวสวยที่กินกันนั่นแหละ เราก็ชะโงกหน้าไปดูอุ้ยเขาบอกเขาใจจะขาดเขาทำอย่าง
นะแล้วฉันก็เลยว่าอย่างเงี้ยเอ้าพี่วางเป็นอะไรเนี่ย กินยาเต็มปาก
นึงอะ แล้วก็อีกสักพักก็เรียกคนมาช่วย อืมก็สงสัยว่าเป็น
ข้าวสวยหรือเปล่า ทีเนี้ยพอสงสัยเรื่องของข้าวใช่ไหมคะ เราก็เลยไปถามคนที่เอาข้าวสารมาให้ครอบครัวนี้หุงอะค่ะ นายสมชายแนวอินเป็นหลานของ อืม ครับ อ่า
ทวดปุ๋ยอายุร้อยสามนะนายสมชายบอกว่าตัวเขานี่แหละเป็นคนเอาข้าวสารไปให้ครอบครัวนี้หุง
นายสมชายบอกว่าตัวเองป่วยทางจิต ใช่ต้องกินยาตลอดแล้วก็ยอมรับว่าเป็นคนเอาข้าวสารไปให้จริงๆเพราะเป็นญาติกัน เอาเหรอฮะ
ทุกๆปีเก็บเกี่ยวเสร็จก็เอาไปให้แบบนี้ทุกครั้ง เอาข้าวสารไปให้กับครอบครัวเป็นข้าวสารที่ภรรยาเนี่ย เอาคืนมา อืม
เพราะเขาเอาไปให้กับภรรยาซึ่งภรรยาย้ายไปอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งภรรยาเอาข้าวสารเนี้ยมาคืนเพราะไม่ถูกกัน
ภรรยาเอามาคืนเพราะกลัวว่าข้าวสารที่เอาไปให้จะมียาพิษ อ๋อกลัวว่าตัวเองเนี่ยจะใส่ยาพิษให้ ภรรยา เอ
ภรรยาเลยเอาข้าวนี้มาคืนพอภรรยา เอาข้าวนี้มาคืนก็เลยเอาข้าวนี้มาให้กับครอบครัวที่เขากินแล้วมีอาการอาหารเป็นพิษอะ เนี่ยค่ะ อ่า อืม
แต่เขายืนยันว่า ไม่ได้ใส่ยาพิษอะไรไปในข้าวสารนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทางญาติของฝ่ายภรรยาเขาอะใส่อะไรลงไปในข้าวสารหรือเปล่านึกออกไหม
คือก่อนเอามาคืนเนี่ยไม่รู้ว่าฝ่ายเมีย ใส่ยาพิษกลับมาหรือเปล่าอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ ข้าวสารเขาเอาไปให้เมีย เมียไม่ยอมกินเมียกลัวว่าจะใส่ยาพิษ อ่า อ่า
เมียก็เลยเอาคืนมาเขาก็เลยเอาข้าวสารเนี้ยไปให้ครอบครัวที่ป่วยกินเนี่ยกินแล้วป่วยเนี่ย เขาก็เลยว่าไม่รู้ว่าจากจากภรรยามาเนี่ยมันมีอะไรระหว่างทางหรือเปล่าไง โอ้โห

ไอ้ข้าวถุงที่เมียเอามาวาง

เราก็เลยเอาเข้าในกระมังนั้นเอาใส่ถุง
ข้าวชั้นบริสุทธิ์ที่ไปให้ป้าปุ๋ยอายุร้อยสามปีเนี่ยแต่เจ๊เอี้ยงเนี่ย
แกเอาเห็ดม้ามาจากไหนมาใส่ในต้มยำต้มยำไก่อะ
ไม่ใช่ข้าวข้าวฉันบริสุทธิ์นะไม่ใช่ข้าวฉันมีพิษนะ ไม่ใช่นะ
เมียผมเป็นคนมาวางไว้หน้าบ้านเนี่ยเพราะว่าไอ้โชว์มันไม่ถูกกับฉัน
ถ้าผลตรวจมันออกมาว่าข้าวเรา มียาพิษหรือสารพิษ
ก็ต้องโทษไอ้สองสองตัวเนี่ยช่วยก็ไอ้โชว์

ไอ้และเนี่ยสิ เอาแล้วทำไมเขาต้องใส่ยา
ไม่รู้มันมันไม่รู้สิไม่รู้มันมันเพราะมันไม่ถูกกับฉัน เออมันไม่ถูกกับฉัน
มันไอ้ อีบุญช่วยเปลี่ยนเป็นสมฤทัยไอ้โชว์เนี่ยไอ้โชว์เป็นน้องเมียทั้งสองคนเนี่ย
นายสมชายยืนยันว่าข้าวสารของเขาบริสุทธิ์ไม่เกี่ยวกับข้าว
แล้วก็โยนไปน้องเมียน้องเมียหรือเปล่า

เราไปให้นะเราไปถามน้องเมียให้ด้วย
นางสาวสมฤทัยจุมจันทร์คนที่เป็นน้องเมียค่ะ
ที่นายสมชายกล่าวอ้างเนี่ยนะว่าไม่ถูกกันเนี่ยนะ
นางสาวสมฤทัยบอกว่าอะจะว่ากันไปก็ไม่ถูกกับนายสมชายจริงๆนั่นแหละ
แต่ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวอะไรเลย
ไม่เคยไปรู้เรื่องเกี่ยวกับข้าวสารอะไรของนายสมชายเลย
เนี่ยค่ะส่วนที่นายสมชายอ้างว่า
ตัวน้องเมียคนนี้บอกกับภรรยานายสมชาย
บอกกับเมียนายสมชายว่า ห้ามกินข้าวสารที่นายสมชายเอามาให้นะ
เพราะอาจจะมียาพิษนะเธอบอกว่าเธอไม่ได้พูด
แต่หลานสาวอีกคนนึงพูด มีอีกคนนึงละ

แต่หลานสาวเป็นคนพูด เพราะรู้สึกแปลกกับการกระทำของนายสมชายอืม
ที่จู่ใส่ผ้าเช็ดตัวเดินถือกระมัง
เอาข้าวสารมาให้เมียทั้งทั้งที่เพิ่งทะเลาะกับเมีย

ดูทำไมดูเป็นห่วงเป็นใยเอาของมาให้
ทะเลาะกับเมียอยู่ดีอ้าวเอาข้าวสารมาให้เมียทำไมอะไรแบบเนี้ย
นี่ไม่ได้พูดหลานเป็นคนพูด
แต่ครั้งแรกอะน้องพ่อไอ้ของที่มันพูดน่ะ
มันก็บอกพี่สาวมันบอกเจ๊อย่าไปกิน
อย่าไปกิน เออเอาไว้ให้ไก่มัน
เออไล่หลานไอ้ผู้หญิงมันก็บอกป้าบุญอย่าไปกิน

ทำไมเราถึงกลัวแล้วก็มีความคิดแบบนี้กันครับคุณพี่
ก็ไม่รู้ตามธรรมดาเขาไม่เคยเอาอะไรไปให้กินไง
ทะเลาะกันปุ๊บถือกระมังข้าวไปใส่ผ้าเช็ดตัว

ที่เขาเป็นเพราะว่าเขามีอาการแบบนี้ป่ะ

ก็ไม่รู้เขาเพราะนี่ไม่ได้ยุ่งไม่ได้สนใจกับเขา

ไปต่อ อันนี้ว่ากันด้วยเรื่องข้าวนะ
แต่ตัวนายสมชายเนี่ยที่เป็นคนปลูกข้าว

อาจจะเป็นเห็ดที่ใส่ในต้มขาไก่

ทีนี้เราตามให้ต่อแต่เราไปถามความเห็นของหมอเลยนะคะ
ในแพทย์นิพัฒน์นิพัฒน์ผลสกุล
แพทย์ปฏิบัติการโรงพยาบาลพนัฐนิคมบอกว่า
จากการตรวจอาการของทั้งสามคนมีอาการคล้ายกัน
เหงื่อแตก กระวนกระวาย รูม่านตาเล็กตีบแคบ ปัสสาวะอุจจาระราด
เบื้องต้นอาการแบบนี้สันนิษฐานได้สองอย่าง

สารเคมีจากพวกยาฆ่าแมลง อืม
คือเบื้องต้นอาการแบบนี้เนี่ยเท่าที่เรียนมาก็คือ
มันจะมีสิ่งที่ต้องสงสัยอยู่ประมาณสองอย่างหลักๆหนึ่งก็
ก็คือยาฆ่าแมลงสอง
ชนิดก็คือมีพวกยาฆ่าแมลงจำพวกคาร์บาเมตแล้วก็ ออร์แกโนฟอสเฟต
ที่สามารถทำให้มีอาการแบบนี้ได้ครับ อย่างเราอย่างเป็นยาเบื่อ ยายาเบื่อยาเบื่อหมาเบื่อสุนัขเบื่อหนูอะไรแบบมันมีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับหมอ คือถ้ามีถ้าเป็นยาเบื่อ
เบื่อหนู พวกนี้อาจจะมีอาการอย่างอื่นที่แตกต่างกันออกไปครับ
แต่ว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมก็อาจจะเป็นไปได้ครับ
ทีนี้ก็ยังตัดประเด็นไหนทิ้งไม่ได้เลยค่ะ
ทั้งเรื่องข้าวอาจจะเป็นสารพิษจากยาฆ่าแมลงตกค้าง
หรืออาจจะเป็นเห็ดในต้มขาไก่ที่อาจจะเป็นเห็ดพิษ
หรือยาเบื่อคุณหมอก็บอกว่ามันก็เป็นไปได้

พันธุ์ตำรวจโทภัยรัฐหาสินรองผู้กำกับการสอบสวนสพพนัฐนิคมบอกว่า
ตอนนี้เรียกสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องทุกคนแล้ว
โดยเฉพาะนายสมชาย ไม่เจอพิรุธอะไรนะคะ อืม
พนักงานสอบสวนได้เก็บตัวอย่างข้าวสาร
ข้าวสารเก่าและข้าวสารใหม่ในบ้านของผู้เสียหาย
รวมทั้งอาหารที่กินในวันนั้น
ภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้ในวันนั้น
ส่งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลาง
ตรวจหาสารปนเปื้อนเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริง
จะทำให้คนอื่นจะได้ไประวังถูก ใช่ไหมว่าเออมันเกิดจากอะไรกันแน่ นะคะ